สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
สนับสนุนโดยทีโพพิเศษถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เวลาสดของรายการประ
สี่โมงเศษเนี่ยนะคะคือในสภาก็ยังคุยกันอยู่นะคะแล้วก็กำลังเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะดุดันทีเดียวในสภานะคะแต่ว่าในขณะที่ใน
สภาเนี่ยคือแน่นอนเขาจะต้องมีจังหวะดุดันมีจังหวะผ่อนจังหวะตึงของเขาตามปกติอยู่แล้วนะคะแต่
นอกสภาเนี่ยก็เริ่มไปรวมตัวกันแล้วเพราะว่าอย่างที่มีการนัดหมายเอาไว้
สำหรับคนที่อยู่นอกสภานะคะว่าจะไปรอดูการลงมติของสภาว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ

เนี่ยนะคะอันดับที่สองตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่นะคะก็คือแท็กไปสภา ไล่ขี้ฆ่าศักดินาอันนี้ก็ก็
เป็นแท็กดุดันตามปกติของเรื่องการเมืองนะคะแต่ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้ารายการค่ะเราก็ลองพยายามเช็ค
สิ่งที่เกิดขึ้นในสภานะคะหรือว่าข่าวคราวที่ออกมาไม่แน่ใจว่าตกลงจะมีการลงมติจริงหรือไม่นะคะเพราะว่าเห็นสส.
พักก้าวไกลนะคะซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านก็มีการพูดถึงว่าอาจจะเป็นลักษณะของการขอให้มีการตั้งกรรมาธิการร่วมกัน
สามฝ่ายก็คือรัฐบาลค้านแล้วก็สวนะคะเพื่อที่จะคุยกันว่าตกลงจะแก้ไขปัญหาเรื่องของญัตติต่างๆเนี้ย
ไปในทิศทางไหนแต่ในขณะอีกแบบนึงค่ะก็ข่าวของแกนนำผู้ชุมนุมบางกลุ่มนะคะเขามีหลายกลุ่มนะคะ
กลุ่มก็บอกว่าเอ๊ะดูท่าทางสวไม่น่าจะโหวตให้แล้วถ้าดูการอภิปรายในช่วงสองวัน
เอาแค่วันนี้ก็ได้สวบางท่านก็ชัดเจนว่าอาจจะไม่โหวตให้เลยทั้งหกยตินะคะ
แต่สุดท้ายไม่ทราบตอนนี้ไม่ทราบแต่ตอนที่คุณผู้ชมได้ชมรายการเราที่ออกอากาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ประมาณสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยอาจจะอาจจะทราบแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งในแล้วก็นอกสภา
แต่ว่าในรายการวันนี้ก่อนค่ะสองท่านจะคุยกันกับดิฉันนะคะ
ท่านหนึ่งขอขอยืมมาประมาณสักไม่เกินชั่วโมงเต็มค่ะ
ขอยืมตัวเพราะว่าเขาเป็นคนที่นัดคนอื่นไปที่หน้าสภาด้วยนะคะ
ในฐานะผู้จัดการของไอลอร์เพิ่งไปยื่นรายชื่อแสนกว่ารายชื่อเมื่อสองวันก่อนด้วยนะคะ
คุณยิ่งชีพอัชชานนท์อีกหนึ่งท่านค่ะอาจารย์เป็นผู้อำนวยการสถาบันทิศทางไทยนะคะ
ดรเวทินชาติกุลสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับขอนิดนึงก่อนงานวันนี้ผมไม่ได้นัดนะ แต่ว่าจะไปด้วยจะไปร่วม ด้วย สวัสดี ค่ะ อ่าอ๋อ อะอะ
ไอลอไม่ได้เป็นคนนัด แต่ไอลอจะไปกับที่เขานัดกัน ครับผม จะไปด้วย
ซึ่งต้องมีการขึ้นเวทงเวทีอะไรไหมคะเห็นเขามีเขามีภาพออกมาว่าจะมีเวทีอะไรกัน
มีมีเวทีมีเวทีแต่ว่าผมไม่รู้ผมไปทำอะไรผมก็ไปร่วมด้วย

ไม่ใช่งานวันนี้ไม่ใช่ของผมก็คืองานวันที่ยี่สิบสอง ที่เอารายชื่อไปยื่นครับ วันที่เอารายชื่อไป
แต่ทีนี้ในการรวมตัวกันวันนี้เนี่ยนะคะเป็นการรวมตัวกันแบบเกาะเกาะกันชัดเจน
อันนี้เป็นเครือข่ายของการแก้ไขรัฐมนูลหรือว่าเป็นการรวมตัวกันหลวม
เพื่อไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาคะ
รวมๆครับรวมๆผมเข้าใจว่าคนที่นัดหมายเป็นคณะประชาชนปลดแอก
เป็นของกลุ่มนักศึกษาเป็นหลักครับผมแล้วเขาก็เป็นคนประกาศเชิญชวน
เราก็ติดตามข่าวสารอยู่แล้วก็คงไปด้วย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
คนละส่วนคนละคนคนละส่วน คล้ายๆกับไอลอกับ อ่าคล้ายๆแบบคล้ายๆแบบ นั้นนะ แต่ว่าแน่นอนว่าในด้านคล้ายๆกันคล้ายๆกับไอลอปลดแอกอะไรเงี้ย อ่าคนละส่วนของ ใครของมัน
ในด้านความคิดทิศทางไทยก็จะ ให้ข้อมูล บางเรื่องซึ่ง
ซึ่งไทยพักดีก็จะเอาไปใช้หรือไม่เอาไปใช้ก็เป็นเรื่องของทางไทยพักดีเขานะครับ
ทีนี้ก็ต้องผมคิดว่าถามว่าวันนี้จะเป็นยังไงและผลก็จะเป็นยังไง
เอาง่ายว่าถ้าวันนี้คือเรายังไม่รู้ถูกไหมฮะ
ถ้าเรารู้ว่าวันนี้ปุ๊บสมมุติว่ามีโหวต ถ้าโหวตมันก็ต้องตาม ว่ากันตามสองห้าหกถูกไหมฮะ
คือเอากันที่เขาโฟกัสเลยก็คือว่าสวเนี่ยแปดสิบสี่ต้องดูตรงนั้น
ถ้าสวแปดสิบสี่ไม่เอานะฮะทั้งหกก็ จบ จบจบเรื่องนี้จบ

ฮะข้างนอกไม่รู้แต่ว่าแต่ถ้าวันนี้เห็นที่คุณจอมขวัญพูดว่า
ถ้าจะมีการตั้งกรรมธิการร่วม ขึ้นมาถูกไหมฮะ
เพื่อศึกษาก็เรื่องมันก็จะลากออกไปอีกสักระยะหนึ่ง
แต่ผมเข้าใจว่าก็ยังอยู่ในไม่เข้าใจว่าการตั้งอันนี้ไม่ใช่การโหวตรับหรือไม่รับนะ

ตั้งตั้งตั้งศึกษามาแล้วก็ต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะ

เข้าใจไหมฮะเหมือนศึกษาเช่นว่าศึกษาว่าชื่อซ้ำซ้อนไหมหรือว่าร่างนู้นร่างนี้อะไรแบบนี้นะ
คือผมก็ไม่รู้อันนี้เราก็ได้ข่าวจากที่คุณจอมขวัญพูดมาตะเกียนะฮะ

เรียนก็งงว่ามันมีทางออกที่แบบจะตั้งกรรมธิการด้วยเหรอคะคุณยิ่ง

เสนอได้เสนอเสนอได้อยู่แล้วแต่ว่ามันจะไปเข้าข้อบังคับยังไงไม่ทราบ
ลดแรงเสียดทานของทุกฝ่ายอาจารย์ว่าไงคะก็เป็นไปได้

เพราะผมคิดว่าถ้าเรามองแบบนี้ถูกไหมครับ
ถ้าคว่ำ ไม่รู้แต่ว่าความรู้สึกของ ของที่ตั้งแต่สิบเก้ามาถูกไหมฮะ
มาจนถึงหน้าสภาวันนี้ก็อาจจะต้องมีอารมณ์เดือดเดือดขึ้นมาหน่อย
ถูกไหมฮะแบบนี้ซึ่งแน่นอนว่าแรงแรงปะทะมันก็จะเกิดขึ้นแน่นอน
ผมคิดว่ามันแปลกเพราะว่าถ้าปกติการพิจารณารัฐธรรมนูญ
หรือว่ากฎหมายอะไรก็ตามเนี่ยถ้าผ่านวาระหนึ่งแล้วมันก็จะไปเข้าวาระสอง
วาระสองนี่คือวาระกรรมธิการคืออะเอาตัวแทนของแต่ละกลุ่มมา
ก็นั่งกัน สามสิบสี่สิบ คนแล้วในรายละเอียดเนี่ยไปถกเถียงกันในวาระสอง
แล้วจึงกลับมาสภาใหญ่ในวาระสามแต่ถ้าวาระหนึ่งไม่ยอมผ่านแล้วไปตั้งกรรมาธิการ
มันก็แปลกก็คือว่าถ้าหลักการมารับก็ได้วาระหนึ่งนี้คือเขาชื่อว่าวาระรับหลักการ
ถ้าหากว่าหลักการมันรับได้ก็รับไปก่อนแล้วรายละเอียดไปว่ากันวาระสองอยู่แล้ว
มันมีขั้นตอนตามปกติอยู่แล้วแต่ถ้าจะบอกว่าเดี๋ยวขอไปคุยรายละเอียด
โดยตั้งกรรมาธิการก่อนวาระหนึ่งอ้าวเราจะมีวาระสองไว้ทำไมผมว่ามันก็แปลกอยู่
ดิฉันเข้าใจคือดิฉันก็ไม่ได้เก่งกฎหมายไม่ได้เรียนมานะคะคือดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าปกติ
เวลาตั้งกรรมธิการมันอยู่ในวาระสองเท่านั้นไม่เคยไม่เคยเกิดก่อนก่อนรับไม่รับหลักการ
ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่ผมไม่รู้มีไหมนะแต่ผมไม่เคยได้ยิน
ไม่เป็นไรอันนี้มันเป็นแค่ข่าวค่ะเป็นแค่ข่าว เป็นแค่ข่าว ครับอาจจะไม่ออกทางนี้ก็ได้
มันจะมีลักษณะของการดึงดึงจุดตัดออกไปให้ไกลกว่านี้
ไม่ใช่ภายในคืนนี้เนี่ยมีผลต่อผู้ชุมนุม
คือถ้าเกิดว่าวันนี้โหวตไม่รับเลยเนี่ยคนคงจะโกรธมากนะครับ

อาจจะดีใจมากนะฮะในอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ใช่ใช่
แล้วแต่ ถ้าคนไม่อยากแก้ก็ดีใจมาก

นวนก็ดูแล้วก็ ไล่ไล่กันนะฮะ เราก็ไม่รู้ว่าใครมากน้อยกว่ากัน
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าคนจะโกรธเขาก็อาจจะลดแรงเสียดทาน
ถ้าเกิดว่ามีการเลื่อนไปเพื่อตั้งกรรมธิการในวาระแรกแปลกๆเนี่ย
ก็คงเป็นเดาได้ว่าคงเป็นเจตนาที่จะลดแรงเสียดทาน
ของการที่เขาอาจจะอยากโหวตไม่รับ

ทีนี้ที่ฉันถามอย่างนี้นะคะสมมุติว่ามันต้องมีการโหวตกันจริงเนี่ย
คืออย่างที่อาจารย์เวทินบอกก็คือจะไปอยู่
รายชื่อแปดสิบสี่ที่ต้องการให้ได้จากสว
อาจารย์ประเมินได้ไหมคะว่าแปดสิบสี่เนี่ยมีถึงไหมคะ

ผมประเมินไม่ได้เพราะว่าผมไม่ทราบว่าอะไรใครยังไง

ดูจากรูปการก็ท่าทีของสวที่ออกมาก็ออกในลักษณะนั้น
ใช่ไหมฮะคือดูรู้สึกจะมีแค่ไม่กี่คนมั้ง
ที่ชัดเจนว่า ที่ชัดเจนว่าจะโหวตให้ วันชัยอะไรแบบนี้
แต่นอกนั้นก็ดูแล้วดูแล้วแต่ผมไม่กล้าพูดนะครับ
เพราะว่าไม่ได้ลงรายละเอียดว่า
คือไม่ได้รู้ว่าสวแต่ละท่านเป็นยังไง
คือเรียนก็ประเมินจากตัวเลขที่พอจะนับได้ว่ามีคนไหนบ้างพูดผ่านสื่อ
แล้วก็อาจจะบวกนิดหน่อยสำหรับคนใกล้ชิดกัน
ก็เลยคิดว่าแปดสิบสี่เป็นตัวเลขที่ไปถึงยาก

โดยหลักโดยหลักทางทางนี้ก็รู้อยู่นี่ฮะว่ามันไม่ง่าย ถูกไหมฮะโดยหลักใช่ใช่
โดยหลัก ก็รู้อยู่ แล้วว่ามันไม่ง่าย อ่าใช่ไหมฮะใช่ ใช่ เออ ไม่แต่ฉันเผื่อแบบเอ๊ะ

ก็คงมีบ้างคือเขาก็ต้องต้องกลัวบ้างกลัวโดนด่าบ้างนะครับ
แต่ผมก็ประเมินผมประเมินคล้ายอาจารย์ว่าก็ยากนะครับ
ยากที่จะมีถึงแปดสิบสี่คนแต่อาจจะมีแปดสิบสี่คนก็เป็นไปได้
แต่ถึง แปดสิบสี่ คนวันนี้ผ่านวาระสองไปวาระสามก็ต้อง แปดสิบสี่ คนอีกในวาระสาม
มันอาจจะหายไปตอนนั้นก็ยังเป็นไปได้ครับเอาเป็นว่าไม่ง่ายเลย
ทีนี้ในส่วนของวันนี้คือณตอนรายการสดเรายังไม่ทราบ
เพราะยังอภิปรายกันอยู่เลยนะคะแล้วก็อาจจะกินเวลายาวมากเวลาที่จะลงมตินะคะ
ร็จยังอภิปรายกันไม่เสร็จนะคะงั้นไปขอเนื้อหาเร็วตกลง ยังต้อง เถียงไหมคะว่าจะมีประชามติก่อนหรือไม่มีประชามติก่อนจะมาแก้สองห้าหกให้ได้เนี่ยค่ะ ครับผม อ่าจริงๆก็มันเป็นขั้นตอนที่สองห้าหกเขียนเอาไว้อยู่แล้วครับ ว่าถ้าหากจะแก้สองห้าหกเปิดทางให้มีการตั้งสสรต้องทำประชามติ อ่า

โอเคจะแก้ตามนี้ก็ต้องทำประชามติมันต้องทำอยู่แล้วมันไม่ต้องเถียง
แต่แต่แค่ที่เรากำลังเถียงกันคือว่ามันทำก่อนหรือหลังที่โหวตใช่ไหม
มันเป็นประเด็นอย่างนี้ครับต้องเรียนว่ามันมีบรรทัศน์ในปีสองพันห้า
ซึ่งตอนนั้นพรรคเพื่อไทยเสนอแก้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะฮะ แล้วจะคล้ายๆจะตั้งสสรขึ้นมาเหมือนกัน
แต่ตอนนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์ฝ่ายค้านแล้วก็สี่สิบสวไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัย ค่ะ
สารรัฐมนูลเนี่ยวินิจฉัยน่าสนใจผมคิดว่าเนื่องจากรัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็ผ่านประชามติเหมือนกัน
ถูกไหมฮะสารรัฐมนุนวินิจฉัยว่าถ้าจะตั้งสสร ก็คือเท่ากับการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
สารบนุนมองว่าผู้ที่สถาปนาหรือให้อำนาจกับรับนูนนี้คือประชาชนตอนนั้น
ถ้าจะทำตั้งสอสรแล้วก็อาจจะแก้ทั้งฉบับต้องทำประชามติก่อน
แต่ถ้าคุณจะว่าเป็นรายมาตราก็ว่ากันไปก็ว่ากันไปว่าไปเลย
ฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าน่าสนใจที่สารรัฐมนูลมองว่า
อำนาจของการลงประชามติเนี่ยคืออำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญของประชาชน
ถูกไหมฮะณขณะนั้น
ซึ่ง ตัวสภาตัวสสสวเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจของการมี
ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้แต่ไม่ใช่ผู้สถาปนา รัฐธรรมนูญอันนี้ ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นอีกอีกมุมหนึ่งซึ่งแน่นอนครับตอนนี้เรื่องนี้ยังไม่เป็นประเด็น
เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าตกลงเนี่ยร่างไหนจะเข้า
หรือ ไม่เข้าถูกไหมฮะอาจจะแก้กันเป็นรายมาตราไปก็ได้ ค่ะ
หรือถ้าการสมมุติว่าถ้าร่างของรัฐบาลถูกไหมฮะ
กับร่างของฝ่ายค้านร่างใหญ่นะฮะที่เสนอตั้งสสร.
แน่นอนถ้ามาทางนี้ก็จะมีคนไป ไปยื่นต่อสารรัฐมนูลให้วินิจฉัย
เพราะว่ามันเคยมีบรรทัศน์จากกรณีของของปีห้าหก
อาจารย์ความหมายนิดเดียวค่ะคือความหมายตรงที่ว่าสมมุติว่าถ้าจะให้แก้สอง
เพื่อให้มีสอสอรอมาร่างรัฐมนูลเนี่ยถ้ามีคนไปยื่นความหมายความหมายคือว่าถ้าจะทำประชามติ
คือทำก่อนรับหลักการหรือว่าทำตามที่รัฐมนุนเขียนไว้ว่า
ผมว่ามันคล้ายกันอยู่สองอันก็จะ
กำหนดอยู่แล้วว่าถ้าจะแก้สองห้าหกนะฮะต้องทำประชามติ
แต่อย่างที่คุณยิ่งชีพบอกทำทีหลังก็ได้เมื่อสภาผ่านสามวาระแล้ว
แต่เวลาการเสนอว่าให้ตั้งสสรนะฮะนัยยะของมันคือคือการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
มันจะไปประเด็นมันเข้าใจไหมมันมันขบเหลี่ยมกันอยู่
ดิฉันก็ไม่รู้ว่ามันมันขบกันอีตอนไหนคะก่อนหรือหลังสามวาระนี้คะ
จริงผมว่ามันไม่แตกต่างกันนะ
คือถ้าผ่านสภาแล้วค่อยไปทำประชามตินะครับว่าจะมีจะมีสสรไหม
แล้วพอมีสอสรร่างใหม่เสร็จก็ต้องทำประชามติอีกว่าจะเอาไหม
ซึ่งถ้าไม่เอาก็คือใช้อันที่มีอยู่ต่อไป
ก็เท่านั้นเองมันทำหลายหลายครั้งจริงผมว่าสองครั้งนี่ก็ เยอะเกินไปแล้วนะ
เยอะเกินไปแล้วแต่ถ้าจะทำสามครั้งผมคิดว่า
จริงโดยหลักการการทำประชามติเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจมันก็เป็นเรื่องดีนะครับ
แต่ว่าก็เกรงว่ามันก็จะเป็นเกมในการยื้อเวลา
อ้าวงั้นทำประชามติก่อนก็อีกหกเดือนกว่าจะเขียนว่าคำถามประชามติคืออะไรก็เถียงกันอีกกว่าจะจัด
เอาใครแบ่งแบ่งการเลือกตั้งยังไงระบบเป็นยังไงที่จะให้คนไปลงคะแนนแล้วกกตจะมาทำงานอะไร
ผมก็คิดว่ามันก็ใช้เวลาเยอะอยู่ทีนี้ขั้นตอนในรัฐมนูลฉบับปัจจุบัน
ซึ่งบอกว่าต้องทำประชามติหลังที่สภาเขียนไว้ซึ่งจริงๆผมก็รู้สึกว่ามันมันยุ่งยากไปหน่อยแล้วนะมันก็ค่อนข้างจะเยอะเกินไปหน่อย
แต่ว่าก็มันเขียนแบบนี้ก็ทำแค่นี้ไป
คือที่คุณยิ่งชีพอธิบายเนี่ยอธิบายตามที่สองห้าหกระบุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับหกสิบเนี่ยนะคะคือมัน
ทำสองครั้งอยู่แล้ว อ่าแต่ว่าที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยเราเรากำลังเข้าใจว่าสิ่งที่เราพูดถึงอาจจะกลายเป็นสามครั้งถูกไหม อาจ จะกลายเป็นสามครั้ง ใช่ไหมอาจารย์เราเข้าใจตรงกันไหม อ่า อ่า ใช่ ก็มีข้อ เสนอขึ้นมาครับ ถ้าถ้าต้องการตั้งสสร ถูกไหมฮะ แต่ถ้า
แก้เป็นรายมาตรา ก็ไม่ต้องยกเว้นว่าไปไปไปไปแก้ในมาตราที่เขากำหนดเอาไว้ว่าต้องทำประชามติ
คือถ้าแก้หลายมาตราอย่างบางอย่างบางมาตราซึ่งผมก็จะเรื่องเรื่อง

อะไรแบบนั้นอะเรื่องสวอะไรแบบนี้นะพวกนั้นไม่ต้อง
ก็คือทางนี้ว่าไปเลยแต่ก็ต้องผ่านแปดสิบสี่สว

ใช้คำว่าต้องผ่านแปดสิบสี่สวซึ่งต้องได้เสียงให้ครบให้ได้

คือสมมุตินะคะถ้าถ้าไม่ได้แบบตั้งสอสอรอ
แล้วเราประเมินมวลชนข้างนอกทั้งคนที่ลงชื่อกับไอลอ
เครือข่ายที่อาจจะมาร่วมมือร่วมมือกันตอนนี้เนี่ย
คือถ้าเป็นแก้รายมาตราพอจะลดลดทอนความร้อนแรงข้างนอกได้ไหมคะ
ผมคิดว่าได้ ผมคิดว่าคีย์หลักสำคัญเนี่ย
ไม่ได้อยู่ที่ตัวสสรแต่คีย์หลักสำคัญเป็นอยู่ที่ความไม่เป็นธรรมในระบอบการเมืองปัจจุบัน
ไม่ว่าจะเป็นสวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากการคัดเลือกของคสช.
แล้วก็มาเลือกคุณประยุทธ์เป็นนายกไม่ว่าจะเป็นที่มาองค์กรตรวจสอบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
กกตปปชที่ก็ผ่านสวชุดนี้หรือผ่านสนชชุดที่แล้ว
แล้วก็มามีอำนาจตรวจสอบคุณประยุทธ์ซึ่งคุณประยุทธ์ก็เป็นคนเลือกคนที่เลือก
ถ้าหากว่าแก้เรื่องเหล่านี้ไปก่อนแล้วตั้งสอสรทีหลังผม
คิดว่าลดแรงเสียดทานทางสังคมได้เพียงแต่ว่ายังไม่หมดนะ
คือมันก็ยังมีกลไกอะไรต่างเช่นเรื่องสิทธิในการได้รับสวัสดิการที่เป็นของผู้ยากไร้เท่านั้น
สิทธิในการศึกษาว่าตกลงจะฟรีกี่ปีอะไรแบบนี้
เรื่องรายละเอียดเหล่านี้ซึ่งหลายคนก็ยังรู้สึกว่าไม่แฮปปี้กับรัฐธรรมนูญที่มีอยู่
แต่ว่าถ้า รื้อระบอบอำนาจของคสชได้ก่อนโอเคว่าแรงเสียดทานทางการเมืองจะลดลงไป
แล้วสุดท้ายเนี่ยคนก็ยังเรียกร้องให้มีการตั้งสสรใหม่อยู่ดี
แต่พอรอได้พอรอแบบค่อยเป็นค่อยไปได้จะทำประชามติสามครั้งสี่ครั้งยังไงก็ได้
เรียนเข้าใจถูกไหมถ้าพูดถึงรายมาตราถ้าจะลดทอนอารมณ์คนนอกสภาได้มากที่สุด
น่าจะเป็นมาตราที่เกี่ยวข้องกับอำนาจของสวเฉพาะการสองร้อยห้าสิบคน
ครับและวิธีการเข้าสู่อำนาจทางการเมืองของรัฐบาลชุดนี้ทั้งหลาย
อืม มาตราที่เกี่ยวข้องกับระบบเลือกตั้งถูกไหมคะ
ระบบเลือกตั้งก็ด้วยช่องทางนายกคนนอกก็ด้วย
อาจารย์ให้อาจารย์ประเมินบ้างอาจารย์คิดว่าถ้าสมมุติ
มีประชามติกี่ครั้งคืออาจารย์คิดว่าอีกสามสี่ยติที่ว่ารายมาตรา
ช่วยลดทอนได้ไหมคะประเมินสถานการณ์นอกสภาค่ะ
คือผมต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า ฝั่งฝั่งหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าคือไม่แก้
ถูกไหมฮะใช่ใช่ใช่ฝั่งหนึ่งนี้บอกไม่แก้ก็ทางฝั่งที่ถ้าถ้าพูดในในในการมองแบบทางฝั่งนี้
ถูกไหมฮะทางฝั่งคุณยิ่งชีพก็แน่นอนว่ามันก็อาจจะทำไปก่อนสเต็ปแรก
ทีนี้ผมต้องถามว่าไอ้รายมาตราถูกไหม
โดยเฉพาะเรื่อง เลือกตั้งถูกไหมฮะระบบเลือกตั้งจากสัดส่วนผสมมาเป็น บัตรสองใบถูกไหมฮะ
ถามว่าตรงนี้เนี่ยนะมันแก้โดยใครได้ประโยชน์

ซึ่งเมื่อดูแล้วนะฮะผมผมมีพยายามจะทำตัวเลขคร่าวมาแบบนี้นะฮะ

มาสำหรับการลดทอน กระบวนการของพรรคใหญ่

คือผมว่าโดยกระบวนการเราต้องเข้าใจว่า

ให้พักเนี่ยกลายเป็นของประชาชน
อย่างแท้จริงนะฮะมันอาจจะทำได้ไม่ได้แต่ว่าระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสม
มันคือการที่จะลดทอนระบบเผด็จการในพรรคหรือนายทุนของพรรคถูกไหมฮะ
ไอ้แบบนี้มันชัดจากตัวเลขที่ผมว่ามาตะกี้ซึ่งแน่นอนว่า
ถ้าประเมินแบบนี้แล้วเขาจะเขาคล้ายๆนักการเมืองอะทั้งผม
ผมไม่ต้องพูดไม่ใช่ว่าเพื่อไทยนะฮะฝ่ายร่วม
ฝ่ายฝ่ายพักร่วมรัฐบาลอย่างประชาธิปัตย์ก็ต้องการแก้
เพราะแน่นอนครับว่าถ้าตัวเองดิ้นรนจะใช้รับนูลฉบับนี้ต่อ
โอกาสใช้คำแบบนี้เลยโอกาสจะศูนย์พันธุ์เยอะ
ถึงต้องไปไล่แก้รายแบบนั้น
อาจารย์กำลังจะตั้งคำถามว่าคือถ้าสมมุติพูดถึงเรื่องของระบบเลือกตั้ง
คำถามคือคนที่อยากแก้คือใครแล้วใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์

อันนี้เราเราไปเรื่องระบบเลือกตั้งเรื่องสอสอแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะรายมาตราที่ทางฝ่ายค้านได้ เสนอเข้าไปเนี่ยนะคะ
มันมีการพูดถึงบัญชีชื่อนายกนะคะ
นายกต้องเป็นสอสอบัตรเลือกตั้งควรจะมีสองใบไม่ใช่ใบเดียว
แล้วเอ๊ะคนตกลงเลือกคนหรือเลือกพักนะคะ
แล้วก็มันก็รวมถึงในแง่ของการปิดกั้นไม่ให้เกิดนายกคนนอกด้วยนะคะ
เพราะว่าในรัฐมนุนฉบับนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเปิดทางได้
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์วิกฤตฉุกเฉินแล้วก็มีการลงมติกันในสภานะคะ

คุณยิ่งชีพมีข้อโต้แย้งอะไรหรือว่าเห็นไปในทางเดียวกันยังไงคะ
ก็ไม่มากนะครับหลายอย่างที่อาจารย์พูดมาก็โอเคนะครับ
ก็คือว่าการแก้ไขเรื่องระบบเลือกตั้งเนี่ย
ใครได้ประโยชน์ที่สุดก็คงเป็นนักการเมืองนะครับ
อย่างที่อาจารย์ว่าโอเคพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสุดๆเลย
คือถ้าเขาสู้เกมหน้าในระบบนี้เนี่ยเขาไม่มีทางไปนะครับ
ดังนั้นเขาต้องอยากแก้แต่จะบอกว่านักการเมืองฝ่ายเดียวตลอดเลย
ก็คงไม่ใช่นะครับคือระบบเลือกตั้งนี้มีข้อดีจริงนะครับ

แต่ก็มีข้อเสียก็คือทำให้คนเดินเข้าไปแล้วไม่รู้มันเลือกยังไง
สมมุติว่าเขา ชอบนักการเมืองท้องถิ่นคนนี้แต่เขาไม่ได้ชอบพักนี้
เขาไม่ได้อยากให้คนนี้เป็นนายกเขาไม่มีทางเลือกเป็นสองอย่าง
เขาก็ต้องเลือกนักการเมืองท้องถิ่นคนนั้นแล้วก็ได้พ่วงนายกไปด้วยใช่ไหมครับ
หรือว่าถ้าหากว่าเขาชอบพรรคการเมืองนี้อยากให้หัวหน้าพรรคเป็นนายก
แต่ไม่ชอบหน้าไอ้คนที่มันอยู่ในพื้นที่เขาก็ต้องเลือกอะไรแบบใดแบบหนึ่ง
มันก็ทำให้คนมันก็ตัดสินใจลำบากไปด้วย
อันนี้ก็เป็นธรรมดาก็มีคนที่ นักการเมืองก็เสียหายจากระบบแบบนี้
ประชาชนก็มีความเสียหายจากระบบแบบนี้เหมือนกัน
แต่ย้ำให้เข้าใจว่า ร่างที่ประชาชนเสนอไปเมื่อวันอังคารไม่ได้ยุ่งเรื่องนี้
คือเราไม่ได้ คือเรารู้ว่าระบบเลือกตั้งนี้มีปัญหาอยู่แล้วก็รู้ว่าทางนักการเมืองเองก็คงอยากจะแก้อยู่แล้ว
แต่เราก็ไม่คือพูดตรงคือเราไม่อาจตัดสินใจได้
เวลาเราจะบอกว่ามันมีปัญหาต้องแก้เนี่ยเราต้องเสนอว่าจะแก้เป็นอะไร
ดังนั้นเราจึงไม่อยู่ในฐานะที่จะตัดสินใจได้ว่าแล้วจะแก้เป็นอะไรดี
เราจึงไม่ได้ยกเลิกเรื่องนี้ไปด้วย
แต่ว่าเราก็เสนอหลักก็คือเรื่องการสืบทอดอำนาจของคอสช.

เมื่อวานมีประเด็นนึงนะคะที่ทางไทยพักดีชาญนะคะเป็นตัวแทนของไทยพักดีมาพูด
เขาบอกว่าคือจริงเรื่องของการจะแก้อันนี้เขาพูดภาพใหญ่นะ
จะแก้หรือไม่แก้รัฐมนูลเนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับการจัดลำดับความสำคัญ
เพราะว่าเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ก็เหมือนกับเรื่องเรือดำน้ำนั่นแหละ

คือคิดไหมว่าเรามาแก้รัฐมนุนกันช่วงนี้มันต้องใช้เงินเดี๋ยวประชามติเดี๋ยวทำนั่นเดี๋ยวทำนี่

ถ้าต้องใช้เงินเพื่อทำประชามติ ก็แปลว่า ต้องใช้งบประมาณของรัฐ อ่า
กระจายไปตั้งครูหาทุกที่ก็ดูเหมือนจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไหมครับ
แต่ว่าจริงมันไม่มีอะไรก่อนอะไรหลังเนาะคือเราก็รู้ว่าประเทศก็ประสบปัญหาอยู่
คนที่เดือดร้อนทางเศรษฐกิจก็มีมากก็ทำไปพร้อมกันก็ได้
แก้รัฐมนูลไปรัฐบาลก็บริหารประเทศไปมีปัญหาอะไรก็ต้องแก้ไปด้วย
ไม่ได้บอกว่าแก้รัฐมนูลแล้วห้ามทำอย่างอื่น
ก็ไม่มีเงินอยู่แล้วอะแล้วยังจะต้องมาทำอะไรเรื่องนี้

มันก็คงบอกว่าไม่เร่งรีบแล้วจะเมื่อไหร่เนาะก็
แล้วแต่แล้วแต่แต่ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอ
เฉพาะการมันอีกไม่กี่ปีก็หมดแล้วอะครับเออผมเห็นคนเข้าใจผิดด้วยว่า
อีกแป๊บเดียวก็จะหมด มันก็คืออีกสี่ปีนะสามปีกว่า ไม่หมดหรอ
เกือบสี่ปีซึ่งก็คืออย่างน้อยอีกสมัยหนึ่ง
แต่ถ้ามียุบสภาใหม่มีเลือกตั้งใหม่ก็กี่ครั้งในระหว่างนี้มีห้าครั้ง
ก็ได้ห้าครั้งครับ ต้องต้องเรียนอย่างนี้ผมว่าเรื่องเรื่อง
เรื่องสวนะ เอาเอาเรื่องนี้ก่อน แต่ตะกี้เห็นเรื่องเรื่องไอ้เรือดำน้ำ ค่ะอาจารย์
กับอันนี้ผมคิดว่ามัน คนที่พูดคงไม่ได้คิดว่าจะต้องอย่างนั้นหรอก
สำคัญในแง่ของการความมั่นคงของประเทศนะฮะเลื่อนไปก่อน
ใช้เพื่อแก้รำนูนอะก็ช่วยผมคิดว่าแต่จริง
คนเลยก็เอามาเอามาเอามาแย้งอะ คล้ายๆว่าทำไมเออทำไมตรรกะชุดเดียวกันอันหนึ่งทำได้อันหนึ่งถึงทำไม่ได้ถูกไหม คือความหมาย ระดับความ
ทีนี้มาเรื่องสวผมคิดว่าสวจริงต้องดูนะจริงคุณ จุมพลเนี่ยจุนใส่นี่พูดไว้ค่อนข้างชัดจริง
สมมุติว่า ถ้าสวไปเลือก นายกซึ่งสสไม่เลือกขึ้นมา
ถูกไหมฮะใช่ไหมสวโดน เลยนะถูกไหมฮะ
สวโดนโดนถล่มแบบนั้นนะแต่สวอ่าคือผมไม่ทราบว่า
คนที่เขียนตรงนี้ไว้ให้สวมีอำนาจเลือกนายกเนี่ย
ตอนร่างเนี่ยคือเขียนไว้ทำไมเพราะจริงๆแล้วอำนาจในการเลือก
เลือกนายกจริงเนี่ยมันมาจากสสถูกไหมฮะ
สสต้องได้คะแนนเกิน ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งไม่พอต้อง ครับ
อยู่ในระดับแบบมีเสถียรภาพด้วยถูกไหมฮะ
ต้องไม่งั้นรัฐบาลมาเป็นแบบเสียงปริ่มน้ำเหมือนเหมือนช่วงแรก
ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยเห็นไหมฮะมีเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้
ไม่ได้โทษนะแบบนี้ แบบนี้อยู่ได้ไม่นานหรอก
ถูกไหมฮะแบบนี้สวเอาพูดถึงจริงก็คือว่าอะ
แค่เหมือนกับเป็นเบรกอะว่าอะถ้าเกิดว่า

เสียงสมมุติคุณสมมุติเอาง่ายๆคุณธนาธรใช่ไหมอ่า
เสียงส่วนใหญ่ตอนนั้นเลือกมาเป็นคุณธนทร
ถูกไหมตอนแข่งกันเนี่ยสวก็คือว่าไม่เอาแต่สวไม่เอาแบบนั้นนะ
อ๋อหมายถึงคือสวก็ไม่กล้าไม่กล้าโหวต สวน ไม่กล้าสวนกัน เอาใคร

ไม่ใช่เห็น ด้วย อำนาจ มันอยู่ ที่สมันอยู่ที่สส อยู่ แล้ว อาจารย์ เห็นด้วยแล้ว อาจารย์ไปถอนชื่อออกจากออกจากที่อาจารย์ลงชื่อ คัดค้าน ไปเถอะ

ใครก็ไม่รู้ไปเขียนเอาไว้ถูกไหมว่าสว
ต้องเลือก นายกใช่ใครก็ ไม่รู้ไปเขียนเอาไว้งั้นเอาออกดีกว่าอาจารย์

แต่นิดนึงนะอาจารย์ พรรคภูมิใจไทย พรรคชาติไทยพัฒนาอ่าอ่า
และชาติพัฒนาสามพรรคเป็นอย่างน้อยเท่าที่ผมจำเหตุการณ์ทางการเมืองได้
เขาตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าประเทศจำเป็นต้องเดินหน้า
ถ้าหากเขาไปเลือกอีกคนนึงที่ไม่ใช่คุณประยุทธ์
สวจะเลือกอีกอย่างหนึ่งแล้วประเทศจะเดินหน้าไม่ได้
ดังนั้นเนี่ยเขาจึงต้องเลือกคุณประยุทธ์เป็นนายก
ดังนั้นถ้าไม่มีเงื่อนไขอำนาจของสวอยู่
สามพรรคนี้พรรคใดพรรคหนึ่งอาจจะไปเลือกอีกคนหนึ่งก็ได้

นี่คือปัจจัยของอำนาจสวตามมาตราสองเจ็ด
ผมว่าเขาเอามาอ้างเพราะจริงๆอำนาจอำนาจมันอยู่ที่เขา ก็เป็นไปได้ก็ เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้แต่ถ้าไม่มีอำ
นี้เขาก็ อ้างไม่ได้ไงอาจารย์ แต่มัน แน่นอนครับแต่มันก็คือการต่อรองถูกไหมฮะ
ในสภาพความจริงก่อนที่จะจะตกลงกันตอนนั้นเนี่ย
ขอปิดท้ายเบรกที่สองแป๊บเดียวคือที่ที่คุณยิ่งชีพสรุปความเมื่อสักครู่นี้
สรุปความถูกไหมคะว่าจริงอาจารย์ไม่เห็นด้วยกับการมีสวสองร้อยห้าสิบเลือกนายก
ไม่ใช่คือไม่รู้ว่าไปเขียนไว้ทำไม
เพราะอำนาจมันอยู่ที่สอสอ งั้นแก้ดีไหมเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาเอา
คิดเห็นอาจารย์เลยค่ะอาจารย์คิดว่าคืองั้นแก้ไปเลยก็ได้ไหมสองร้อยห้าสิบสวที่ว่า

อำนาจจริงๆผมก็ย้ำพูดเหมือนกัน
ก็คือว่าไม่ได้อำนาจไม่ได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบคนนี้หรอก

ผมรอคนที่จะมาอธิบายอยู่ว่า

ที่ให้สองร้อยห้าสิบคนที่เลือกมาโดยคนกลุ่มเล็กกลุ่มเดียว

ก็บอกว่าโอเคอำนาจแบบนี้มันไม่ถูกต้องหรอก

ครับ ขอขอแป๊บเดียวค่ะขอโฆษณาแป๊บเดียวค่ะ

คุณผู้ชมคะบรรยากาศหน้าสภาก็คือคนไปไปไปรอฟังนะคะ
ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงในสภาอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ
ทีนี้ได้ท่านละรอบสุดท้ายเรียนให้ทางคุณยิ่งชีพก่อนค่ะ
สิ่งที่คาดหวังว่าคือเอาเท่านี้ก็ได้

จริงผมเริ่มทำกิจกรรมเข้าชื่อประชาชน

ก็เพื่ออยากพยายามหาทางออกจากความขัดแย้ง
แล้วก็เป็นไปตามระบบเนาะ
คือตอนนี้คนมันคนที่ปรากฏการณ์ที่คนโกรธ
แล้วก็ออกไปชุมนุมบนท้องถนน
แล้วการชุมนุมสมัยนี้เนี่ยคือเกิดขึ้นทุกหัวระแหงเกิดขึ้นทุกวันตามที่ต่างๆแต่ละวันไม่ซ้ำกันเนี่ย
แล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะนำไปสู่อะไรไม่มีใครรู้คนชุมนุมก็ไม่รู้คนจัดชุมนุมก็ไม่รู้
ผมก็คิดว่างั้นเรามาหาทางออกในระบบกันก็คืออ่างั้นเรามาแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นที่มันเป็นปัญหา
ที่มันสืบทอดอำนาจให้กับคณะรัฐประหารเนี่ยแล้วก็มาใช้วิธีทางในระบบ
คือเข้าชื่อกันเพื่อเสนอทางออกแค่นั้นเองนะครับทีนี้ถ้าหากว่ารัฐสภารับทางออกนี้ไว้พิจารณา
เกมทั้งหมดก็จะกลับเข้าสู่ รัฐสภาแล้วก็ไปตัดสินกันในนั้นว่าเราจะหาทางออกจากความขัดแย้งนี้อย่างไร
เราจะหาทางลดความไม่พอใจของผู้คนได้อย่างไร ทีนี้ถ้าตอนนี้ร่างของประชาชนที่เสนอไป
ยังไม่ได้เข้าวาระเลยเนาะเพราะว่าเขาก็เอาไปตรวจสอบเอกสารอยู่ แต่ว่าวันหนึ่งมันก็คงจะเข้านะครับ
แล้วแล้ววันนี้เนี่ยเป็นร่างของพรรคการเมืองก่อนซึ่งถ้าหากว่าเขาไม่รับอันนี้เลย
แล้วถ้าหากว่าไม่รับข้อเสนอของภาคประชาชนเลยก็เท่ากับว่าสภานี้ก็จงใจที่จะไม่ให้มีการเจรจา
ก็แปลว่าคนไม่พอใจก็ไม่พอใจไปสิมันก็ยิ่งผมก็กลัวแต่ว่ามันจะยิ่งทำให้คนโกรธ
แล้วก็ลงถนนมากขึ้นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะนำไปสู่อะไรเหมือนกันครับดังนั้นก็ถ้าจะหาทางออกแบบสันติในระบบก็มามาทางนี้กันเถอะครับ
เอาแบบนี้นะคะถ้าสมมุติเราเราลองแบ่งวิธีการมองเป็นแค่คนในสภากับคนนอกสภากลัวไหมว่าคนในสภาพอคุยกันมาก
คือตราบใดที่รัฐมนุนยังไม่ถูกแก้
หรือว่าไม่มีความชัดเจนว่าปัญหาที่มาอันผิดปกติของระบอบการเมือง
ที่อยู่ในปัจจุบันจะถูกแก้ภายในระยะเวลาเมื่อไหร่
คนก็ยังโกรธอยู่แล้วก็ยังคงลงท้องถนนอยู่

ว่าจะนำไปสู่อะไรเมื่อไหร่เมื่อไหร่นัก

ถึงไหนบ้างเราก็ลุ้นกันไปทุกวันแบบนี้ครับ อืม
อาจารย์ค่ะอาจารย์เวทินปิดท้ายค่ะเรียนถามอีกแบบสมมุติว่าถ้าเกิดการแก้ในสภา
โดยเฉพาะถ้ามีการแก้สองห้าหกแล้วตั้งสสรจริงในส่วนของไทยภักดี
ซึ่งอาจารย์อาจจะไม่ได้สามารถพูดแทนได้ทั้งหมดแต่อาจจะรวมถึงสถาบันด้วยเนี่ยนะคะ
เข้าไปในสภาไหมคะ ถ้าจะตั้งสอสร ก็แน่นอนครับ ใช่ใช่ค่ะ
มันก็จะไปสู่ผมคิดว่าโดยการบรรทัศน์ที่บอกไว้แล้วนะฮะในใน
ต้องมี คำวินิจฉัยออกมา ซึ่งอะผมก็พูดแฟร์นะครับ
ก็ประเด็นหนึ่งก็คือว่า มันก็ตีความได้ว่าคุณจะต้อง ทำประชามติก่อนแก้
ก็คือก่อนตั้งสอสรหรือว่าทำประชามติใช่ไหมหลัง
ซึ่งมันก็จะซ้ำซ้อนกับกับสองหกแต่ตรงนี้ต้องอยู่กับการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ

ลักษณะจะเป็นคือไปยื่นสารรัฐมนูล

แต่ว่าจะเป็นไปได้ไหมคะที่อาจจะมีการรวมตัวกันออกมาเหมือนกับการชุมนุมอื่นของทางอีกฝากหนึ่ง
ผมคิดว่าทั้งทางไทยพักดีแล้วก็ทางไอลอว์นะครับในในในแง่ของพลังทางสังคมเนี่ยนะ
คือการแสดงเจตนารมณ์ของประชาชน
ซึ่งจริงแล้วดูจาก จำนวนอะไรกันนะฮะ
ของไอลอก็บอกว่ามีแสนกว่าของไทยภักดีก็บอกว่ามีแสนกว่ามันคือ
มันคือน้ำน้ำหนักที่มันก็ถือว่าพอกันถูกไหม
ทั้งฝั่งที่คิดว่าจำเป็นต้องแก้
กับฝั่งที่ว่าไม่ควรจะแก้
หรือว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะแก้

ซึ่งแน่นอนครับผมคิดว่าดูรูปการนี้

แต่โอกาสที่จะเป็นแบบนี้แล้ว
ถ้าคุณคิดว่าจะรื้อทั้งทั้งยวง

ก็เป็นวิธีที่ผมคิดว่า
คุณผู้ชมคะก็อย่างที่บอกค่ะเราสามคน
คือตอนนี้เราคุยกันตอนเย็นนะคะเวลารายการสด
แล้วก็ถ้าเป็นเวลารายการที่ออกอากาศอีกครั้งหนึ่ง
น่าจะยังไม่จบในสภาคาดว่านะคะ

เพราะฉะนั้นคืนนี้ไม่ต้องหลับต้องนอนกันละค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ลาไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ